ที่จังหวัดน่านนะคะเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายนเนี่ยมันมีเหตุการณ์สลดเกิดขึ้น
ก็คือมีคุณแม่แล้วก็ลูกสาวค่ะ
ถูกคนร้ายใช้ของแข็งกระแทกเข้าไปที่ศีรษะ
เสียชีวิตทั้งคู่เลยเสียชีวิตคาบ้านเลยนะคะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางญาติญาติก็ได้มีการรับศพไป
เพื่อประกอบพิธีทางศาสนาแล้วก็เต็มไปด้วยความเศร้าโศกแล้วค่ะ
หนึ่งในผู้ต้องสงสัยสำคัญก็คือสามี
หรือว่าพ่อของลูกที่เสียชีวิตนี่แหละค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็โดนตำรวจสอบเครียดอยู่เหมือนกันนะคะ
ชาวบ้านผาน้ำย้อยหมู่ห้าตำบลพญาแก้วอำเภอเชียงกลางจังหวัดน่าน
ช่วยกันเคลื่อนย้ายศพของนางศรีวันยอดอ่อนวัยสี่สิบห้าปี
แล้วก็ลูกสาวค่ะเด็กหญิงพิชยดาพรมเกษาหรือว่าน้องแพมวัยเจ็ดขวบ
สองแม่ลูกเนี่ยนะคะถูกทำร้ายร่างกายด้วยของแข็ง
แทกเข้าไปที่ศีรษะจนเสียชีวิตอยู่ในบ้าน
ก็นำไปทำพิธีฝังศพที่สุสานบ้านผาน้ำย้อย
ท่ามกลางความโศกสลดของครอบครัวแล้วก็ชาวบ้านค่ะ
ร้อยตำรวจเอกนพพรสุขกันพนักงานสอบสวนสพเชียงกลางบอกว่า
เบื้องต้นตรวจสอบบ้านที่เกิดเหตุแล้วเนี่ยเจออาวุธปืนแก๊ป
แล้วก็กระสุนปืนจุดสองสองหลายนัดในบ้านเลยค่ะ
ซึ่งปืนที่ว่านี้เนี่ยเป็นของนายพรมพิพัฒน์
ซึ่งนายพรมพิพัฒน์ก็คือสามีของผู้ตายนี่แหละ
ก็เลยมีการแจ้งข้อหาเอาไว้นะคะเป็นข้อหามีอาวุธปืนเถื่อนไว้ในครอบครอง
แล้วก็นำตัวนายพรมพิพัฒน์ไปสอบปากคำที่สพเชียงกลาง
เบื้องต้นนายพรมพิพัฒน์สามีเนี่ยให้การปฏิเสธ
ในทุกอย่างไม่เกี่ยวข้องไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งสิ้น
แต่มีอาการเครียดอย่างเห็นได้ชัดค่ะ
อย่างไรก็ตามพนักงานสอบสวนเองก็ยังไม่ได้สรุปประเด็นการตายนะคะ
ว่าจะเกิดจากสาเหตุหรือว่าแรงจูงใจอะไร
เพราะว่าผู้ตายเองก็มีเรื่องกับคนในหมู่บ้านหลายคนอยู่เหมือนกันค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องหนี้สินเอ่ยเรื่องทะเลาะวิวาสเอ่ย
เคยมีเรื่องกันถึงขั้นต้องไปแจ้งไว้กับผู้ใหญ่บ้านแล้วด้วย
ก็เดี๋ยวจะต้องรวบรวมข้อเท็จจริงแล้วก็ข้อมูลต่าง
ก่อนถึงจะสามารถสรุปแล้วก็สันนิษฐานได้ว่า

แล้วใครเป็นผู้ก่อเหตุด้วยนะคะ